สำหรับพี่แอฟทักษะออนก็โดนเหมือนกันงานนี้
โดนเบรกในการถ่ายทำละคร
คือยกทั้งกองเพราะว่าเพื่อความปลอดภัย
อย่างกองละครกองนึงเนี่ยนักแสดงเป็นสิบสิบคนนะคุณ
ไหนจะทีมช่างแต่งหน้าช่างผมช่างไฟ

สมาคมผู้กำกับก็เลยขอความร่วมมือ
ให้ทีมงานกองหนังกองละครหยุดถ่ายทำสิบสี่วันนะคะ
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
กองละครของแม่แอฟทักษะออนก็ตอบรับทันที
เห็นว่าอาทิตย์หน้าจะหยุดถ่ายทำไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ
ก่อนหน้านี้มีการระมัดระวังตัวกันเป็นอย่างดีเลย
สำหรับนักแสดงทุกคนก็ดูแลตัวเองกันดีเลย
เห็นบอกว่าขนาดน้ำแข็งเนี่ยก็ไม่ขอทานนะ
กลัวว่าจะมีความสกปรกเชื้อลงเชื้อโรคปนเปื้อนมา
ส่วนลูกสาวน้องปีใหม่ช่วงนี้ปิดเทอมพอดีค่ะ
แอฟก็เลยขอเก็บทัวร์ลูกเอาไว้ที่บ้าน
กิจกรรมการเรียนพิเศษนอกบ้านทั้งหมดแคนเซิลหมดเลยค่ะ
กองละครเหรอคะก็จริงก่อนหน้านี้ก็ถ่ายทำมาตลอดนะคะ
แล้วก็มีผู้ใหญ่ก็น่ารักมากเลยค่ะ
ก็คือมีมาตรการในการที่จะป้องกันต่าง
ก็อาทิตย์หน้าก็ทำตามนโยบายค่ะก็หยุดค่ะตั้งแต่อาทิตย์หน้า
แต่ว่าจนถึงเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวต้องรออัปเดตอีกทีนึงค่ะ
หวังไหมก็คงหวังค่ะแต่ก็คิดว่าตอนนี้เราก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ
คือบวกกับปีใหม่เขาก็เป็นช่วงปิดเทอมพอดีด้วย
เราก็ให้ปีใหม่อยู่บ้านพยายามจัดกิจกรรมให้น้องทุกอย่างอยู่ที่บ้านนะคะ
เรียนพิเศษอะไรทุกอย่างก็งดหมดเลยค่ะก็เอามารวมไว้ที่บ้านอย่างเดียวเลย
หลากหลายกิจกรรมทำได้ผ่านโซเชียลที่บ้านนะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับคุณแม่ที่มีลูกเล็กทุกคนหา
กิจกงกิจกรรมทำเด็กน่าจะสนุกแล้วก็แฮปปี้
แล้วก็น่าจะเข้าใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ